เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันต้องตั้งใจให้ดี

การพูดการฟังนะคุณผู้ชมนะ

ชีวิตอาจจะเปลี่ยนได้ค่ะ

บอกใช้เท้าเหรอคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูใช้เท้าเลยค่ะ มาแล้วใช่

แล้วดูยิ้ม
หนูฟังผิดหรือพ่อพูดไม่ชัด
ดิฉันว่าน่าจะเป็นความเข้าใจของเด็กเนาะ

พูดเหมือนกับว่าสำเนียงคุยกับเด็ก

ใช้เท้าเหรอคะ ทำไม เหมือนคุณชนะเลย ใช้เท้า
ใช่ ใช้เท้ากินนี่แหละ มาโอ้ย

เอออย่ายกขาให้คุณผู้ชม

แต่ว่าเด็กก็เป็นอย่างนี้แหละบางทีก็อาจจะฟังผิดหรือว่ามีความเข้าใจ